กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบุคคลท่านหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคนคุ้นเคยตอนนี้เราต้องเรียกว่าพระปรีชาแล้วค่ะ
ครูปรีชาไคร่ครวนที่ตอนนี้ละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมนะคะ
ก็ได้อุปสมบทอย่างเรียบง่ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
นี่แหละค่ะนายปรีชาไคร่ครวนหรือที่เรารู้จักกันในนามครูปรีชา
โด่งดังกรณีพิพาทหวยสามสิบล้านข่าวใหญ่เลยนะคะ
ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเทวสังคธารามนะคะ
วัดเหนือ พระอารามหลวง บ้านตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
นี่ค่ะครูปรีชาได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรม ระโตแปลว่า ผู้มีธรรมนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าบวชครั้งนี้เป็นการตั้งใจจะบวช
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และตอบแทนคุณบีดามารดาที่ให้กำเนิด และวันนี้ก็ได้เลิกมงคล
ก็ตัดสินใจอุปสมบทนะคะที่เลือกอุปสมบทในวันนี้
เพราะว่าเป็นวันพฤหัสเป็นวันครูตนเองเป็นครู
ระหว่างบวชเก้าวันนี้ก็จะใช้เวลาทั้งหมด
ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเต็มที่นะคะ

ไม่มีขบวนแห่แตรวงหรืองานเลี้ยง
มีเพียงคนในครอบครัวและคนสนิทมาร่วมพิธีเท่านั้น
แต่ว่ามีการโปรยทานด้วยเหรียญที่ห่อ
ด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่ากว่า หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ